พูดได้อย่างตื้นตันใจเลยเนี่ยว่าทำไมสังคมไม่ให้ความเป็นธรรมแก่ผม
ผมลืมอธิบาย อธิบายที่ว่าทางเจ้าหน้าที่ได้ลงข่าวในโลกโซเชียลหรือ
ด้านหนังสือพิมพ์ไป ว่าผมกักตุนไข่เป็นเป็นหมื่นแผงเอ้ยเป็นหมื่นหมื่นฟอง
มันไม่เป็นความจริงครับเพราะมันมีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เยี่ยวม้า
รวมกันอยู่ด้านหลังนี้แล้วไอ้ส่วนที่กองกองนี่คือจัดให้ลูกค้าไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ร้านไข่ของผมนายสุเทพแย้มถนอม
ที่มีการโดนการจับกุม ผมอยากจะขอให้ ให้ความเป็นธรรมกับผมด้วย
ที่ลงข่าวไปในโลกโซเชียล
ต่างๆหรือสื่อต่างๆ
ทำให้ผมไม่มีที่ยืนในสังคม
ผมทำด้วยความสุจริต
และไม่เคยเบียดเบียนพี่น้องประชาชนเลย
เพราะผมก็เป็นผู้ค้าขายคนหนึ่ง
ที่อยู่ในตลาดนี้ในตลาดผ่านเพชรปทุมนี้
ทีนี้ผมก็จะอธิบายให้

ที่ผมขายไข่เนี่ย ผมได้มาจากเอ่อ ตลาดกลาง คือตลาดไทย
ได้มาในราคาเบอร์ศูนย์ ร้อยห้าสิบเก้าบาท แต่ผมไปรับรับเอง
ตอนเช้ามืดตีห้าผมต้องไปทุกวัน เพื่อจะได้มีผู้บริโภค
ได้มีของใช้ห้าแผงสิบแผงผมก็ไป ผมมาขายร้อยเจ็ดสิบ
ผมผิดด้วยด้วยหรือไม่ผมรับมาราคานี้ตอนที่ผมขาย
ผมก็ได้ประกาศประกาศให้พี่น้องได้รับทราบแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้ยืน
ฝั่งนู้นผมก็รู้แต่ผมไม่มีราคากลาง พอไม่มีราคากลางปุ๊บ
ผมก็คำนวณแล้วในในค่าขนส่งผมผมบวกแค่สิบเอ็ดบาท
ขายเบอร์ศูนย์อย่างใหญ่ร้อยเจ็ดสิบบาท แล้วก็ทำถุงอย่างนี้
เพื่อจะไม่ให้ลูกค้ามามาวุ่นวายและสับสนการค้าขายหยิบไปได้คนละสองแผงพี่น้อง
ผมประกาศเลย แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็ยืนอยู่ฝั่งนู้น
ผมก็ไม่รู้ว่า ผมจะขายยังไงเพราะผมได้ราคาต้นทุนมาแค่นี้
เราคิดเราคิดว่ามันถูกสำหรับประชาชนแล้ว
ผมประกาศให้เขารับทราบทุกคนแล้วก็ยืนเรียงแถว
พูดได้ยังตื้นตันใจเลยเนี่ยว่าทำไมสังคมไม่ให้ความเป็นธรรมแก่ผม
ผมพูดไม่ออก

นี้ นับด้วยจิตวิทยาของพ่อค้า
ไม่ใช่ว่าเอาเปรียบประชาชนที่มีโรคโควิดตรงนี้

ทีนี้ผมก็ให้เจ้าหน้าที่ดู
เจ้าหน้าที่เขาเขาก็ไม่ได้สนใจ

ผมก็รู้ว่าเขายืนอยู่ด้านนู้นว่าเจ้าหน้าที่มา

ไม่ไม่ให้เบอร์หัวบินผม
หัวบินเนี่ยว่าพี่ผมขอหัวบินเนี่ยเผื่อ
เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณกระทรวงพาณิชย์จะเข้ามาตรวจสอบ

แต่ทุกร้านไม่ให้ผมเลยเพราะราคากลางมันไม่มี
ที่ตลาดไทยมันขึ้นทุกทุกทุกชั่วโมง ทุกนาที

เขายังบอกไอ้คนมาส่งสินค้าในในร้านเขา
เขาบอกว่าพี่ขายไม่ได้หรอกราคานี้

ผมจองไว้หนึ่งร้อยต่อหนึ่งวันเนี่ย
ผมไม่ได้แต่ผมสองวันถึงจะได้ทีนึง เลยผมบอกว่าเอาเอาอย่างนี้พี่น้อง

ผมก็เอามาห้าสิบแผงทุกเที่ยวไป

แม้ในตลาดสด ผมก็เก็บทีละห้าแผงสิบแผง
แต่ราคามันยันสูงมาก
แต่ผมบวกไม่ไม่ได้เยอะเลยประชาชนที่นี่เขาเข้าใจ
เขาก็มาซื้อสองวันแล้ว แล้วมามาแล้วก็มามามาโดน สุ่มจับอย่างเงี้ย
ทำไมโชว์ป้ายอยู่ทำไมเขาก็ไม่ให้ไปไปดูที่แลที่ศูนย์ใหญ่ล่ะ
ที่ตลาดไทยไม่ไปดู หรือว่าที่ที่ห้างไม่ไปดูว่า
เบอร์สองร้อยเจ็ดสิบแต่ผมขายเบอร์ศูนย์เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบใหญ่ที่สุดแล้วแล้วทำไม
ทำไมไม่ให้ความเป็นธรรมผมสังคมผมไม่มีที่ยืน
ญาติพี่น้องผมที่ต่างจังหวัดโทรมาถามผม
ว่าทำไมมึงกินอะไรเขาขนาดนั้น ผมด้วยความจริงใจผมอยู่กับตลาด
เพชรนี้มาตั้งสิบกว่าปี ผมขายเล็กๆน้อยๆ
ความสุจริตของผมมีตรงไหน ให้ผมมีที่ยืนบ้างแล้วกัน